คุณผู้ชมคะกรณีที่ผู้ปกครองของนักเรียนหญิงชั้นมสาม
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา
ไปแจ้งความเอาผิดกับผู้อำนวยการโรงเรียน
บอกว่าผู้อำนวยการคือลักษณะคือชำราวลูกสาวของเธอ
หลังจากนั้นผู้อำนวยการคนนี้ค่ะก็ออกมาชี้แจงหน้าเสาทง
แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นคือเขาเอาปืนพกออกมาด้วย
คลิปนี้แหละค่ะที่เป็นคลิปโด่งดังในโลกออนไลน์เมื่อวานนี้นะคะ พฤศจิกายน
แล้วทำให้นักเรียนที่ทำกิจกรรมอยู่หน้าเสาธงเนี่ย

หลังจากนั้นไม่นานทางโรงเรียนก็สั่งประกาศ

ไปติดตามบรรยากาศที่โรงเรียนดังกล่าว
ว่าวันนี้ก็อีกหนึ่งวันค่ะที่ประกาศให้หยุดเรียนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะไปเปิดอีกทีก็คือวันจันทร์เลย
วันนี้เรามีโอกาสไปเจอกับรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะคุณบรรจบ
สุทธิพันธ์เป็นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยบอกว่า
ที่ต้องหยุดเรียนอีกหนึ่งวันเพื่อให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองได้ผ่อนคลาย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะต้องยอมรับว่าก็กระทบกระเทือนจิตใจนะคะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้กระทบกับการเรียนการสอนเรื่องของการสอบกลางภาค
เพราะว่าทางโรงเรียนได้เตรียมแผนการเรียนการสอนเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนความคืบหน้าของคดีความค่ะพันธุ์ตำรวจเอกธรรมรัฐเพชรหนองชุม
เป็นผู้กำกับสพเทพาบอกว่าตอนนี้ดำเนินการเนี่ย คดีมีสองส่วน
ก็คือคดีที่แม่ของน้องนักเรียนหญิงชั้นมสามมาแจ้งความเอาผิดผอ.
ในข้อหากระทำชำราวแล้วก็พรากผู้เยาว์
อันนี้ได้สอบปากคำแม่ไปแล้วส่วนหนึ่ง
พร้อมกับให้นำหลักฐานมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
ส่วนตัวเด็กส่งไปตรวจตั้งแต่วันแรกเลยที่โรงพยาบาลเทพา
เด็กได้มีการประสานกับทีมสหวิชาชีพเพื่อร่วมกันสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งด้วย
หากมีพยานหลักฐานชัดเจนก็จะเดี๋ยวจะออกหมาย
เรียกให้ผอมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีก็คือคดีเรื่องปืน
เบื้องต้นได้มีการตรวจสอบแล้วนะคะว่าปืนที่ผอ.เอาออกมาจากเสื้อสูทเนี่ย เป็นปืน อ่า มี ปืน นะฮะ อ่า ก็เป็นลักษณะเปิดเสื้อเปิด เสื้อแล้วก็เห็นว่า เหน็บอยู่ นะฮะ มีปืนนะครับเด็กๆก็วิ่งหนีแตกกระเจิง แต่จะมีมุมด้านหลังอยู่มุมหนึ่งที่
จะมีเนี่ยฮะจังหวะเหมือนโชว์ตรงเนี้ยนะครับแล้วหยิบหยิบขึ้นมาแบบนี้นี่ฮะ เนี่ย นะคะ
เด็กก็วิ่งกันกลัวจะโอ้โหกราดคงกราดยิงจะยุ่ง

มุมด้านหลังเนี่ยจะมีเด็กคนหนึ่งที่มาเดินแล้วดึงปืนออกไป
คือจังหวะที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยเนี่ย
มีเด็กคนหนึ่งไปดึงปืนออกไปจากมือผอเลยนะฮะ
เรื่องปืนเนี่ยนะคะพอไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีใบอนุญาตถูกต้องนะคะ
แต่ว่าเรื่องความผิดเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ อ่า ส่วนคนอื่นก็ถูกต้องแล้วละฮะ ค่ะ

ใช่ค่ะใบอนุญาตมีถูกต้องนะคะปืนเนี่ย
แต่ว่ามีความผิดเรื่องของพกพาอาวุธปืนไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการรวบรวมหลักฐานเรียกผอมาแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีคลิปเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ย
แล้วก็เรื่องนี้ได้มีการสอบถามเด็กผู้เสียหายไปแล้วนะคะ
ว่าคลิปนี้เธอบอกว่าน้องบอกว่าน้องไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปในลักษณะดังกล่าวเนี่ย